เป็นข่าวการจากไปของชายที่มีอายุมากที่สุดในโลกค่ะ
คุณตายาสทารุโคอิเดะนะคะก็เป็นผู้ชายที่อายุยืนที่สุดในโลก
เสียชีวิตแล้วด้วยวัย หนึ่งร้อยสิบสอง ปี สิบ เดือน
เป็นประกาศจากกระทรวงสาธารณสุขแรงงานแล้วก็สวัสดิการของญี่ปุ่นค่ะ
โดยเสียชีวิตเมื่อวันอังคารเมื่อวานนี้นะคะ
คุณตายาสุทาโร่นั้นเป็นชาวเมืองนาโกย่าเกิดเมื่อวันที่ สิบสาม มีนาคม ปี สองพันสี่
เคยยึดอาชีพช่างตัดเสื้อซึ่งถ้าหากว่าคุณตายังมีชีวิตอยู่อีกแค่สองเดือนเนี่ย
คุณตาก็จะมีอายุครบหนึ่งร้อยสิบสามปีแล้ว
โดยก่อนหน้านี้คุณตายาสุธาโร่ก็เคยเปิดเผยเคล็ดลับการมีอายุยืนยาวนะคะ
บอกว่า เริ่มจากการไม่ใช้ชีวิตอย่างหักโหม ไม่ดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์และไม่สูบบุหรี่
โดยคุณตายาสทาโร่ก็กลายเป็นผู้ชายที่อายุยืนที่สุดในโลกเมื่อเดือนสิงหาคมที่ผ่านมาค่ะ
หลังจากที่คุณตายาสุทาโร่เสียชีวิตแล้ว ก็จะทำให้คุณตามาซามิตสึโยชิดะ
ที่เกิดเมื่อวันที่ สามสิบ พฤษภาคม ปี สองพันสี่ร้อยสี่สิบเจ็ด ที่มีอายุ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ปีตอนนี้
กลายเป็นผู้ชายที่อายุยืนที่สุดในญี่ปุ่น แต่ว่ายังไม่ชัดเจนนะคะว่าคุณตามาซามิสึนั้น
จะกลายเป็นผู้ชายที่อายุยืนที่สุดในโลกด้วยหรือเปล่า
โดยตอนนี้บุคคลที่มีอายุยืนที่สุดในโลก

ซึ่งก็อาศัยอยู่ในบรุกลินนครนิวยอร์กของสหรัฐอเมริกาค่ะ